คุณผู้ชมคะวันนี้ประชาชนจำนวนมากนะคะ

ทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงราชการที่สิบและพระราชินี

ทรงเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานคร
สายเฉลิมรัฐมงคลส่วนต่อขยาย
หลายคนก็ไปจับจองพื้นที่กันตั้งแต่เช้านะคะ
เพื่อที่จะได้นั่งแถวหน้าสุดอย่างที่เห็นค่ะ
นี่คือภาพที่ได้มีการบันทึกไว้
นี่ค่ะเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี

ไปทรงเปิดโครงการรถไฟฟ้ามหานคร
สายเฉลิมรัฐมงคลส่วนต่อขยาย

เทียบบริเวณทางเข้าสถานีรถไฟฟ้าสนามชัย

ทรงพระดำเนินไปทรงทักทายประชาชน
ที่มารอเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จค่ะ
ก่อนทรงพระดำเนินเข้าสถานีไปยังมณฑลพิธีนะคะ
นางสำรานสุพรรณชาติอายุหกสิบเจ็ดปี
ประชาชนที่ได้เฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ

ตอนแรกที่ได้นั่งแถวหน้าสุดดีใจมากนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จากที่สำนักพระราชวัง
ได้พาไปนั่งที่ใหม่ตรงทางเข้าสถานีรถไฟฟ้า

เพราะว่าจะได้ชื่นชมพระบรมีอย่างใกล้ชิด
มองเห็นทั้งสองพระองค์แย้มพระสวน

ตั้งแต่ลงจากรถพระที่นั่งค่ะ

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
และพระหัตถ์ของพระองค์นั้นนุ่มมากค่ะ
ยื่นมือไปได้พอดีเลยสองเที่ยวนะคะป้าดีใจมากดีใจเป็นที่สุดเลยค่ะ เป็นบุญวาส

จากนั้นลงมาถึงชาญชาลานะคะ
ประชาชนที่เฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
ต่างเปล่งเสียงทรงพระเจริญดังกึกก้องค่ะ

ทรงทักทายประชาชนอย่างใกล้ชิด
และมีพระราชปฏิสันธารกับประชาชนอย่างเป็นกันเองโดยไม่ทรงถือพระองค์
บางคนขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ทรงพระอักษรและเซลฟี่ค่ะ
หนึ่งในนั้นคือนางสาวดนภากลัดบุภา
ได้กราบบังคมทูลในหลวงรัชกาลที่สิบว่า
เธอเป็นครูมีหน้าที่สอนนักเรียน
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตถ่ายภาพเซลฟี่กับพระองค์ไปให้เด็กๆดู
ว่าในหลวงทรงมีพระเมตตากับประชาชนมากเพียงใด
หลวงทรงรับสั่งว่าได้เลยได้เลยแล้วก็ถ่ายเซลฟี่กับในหลวงและพระราชินี
หลายภาพนะคะรู้สึกปราบปลื้มและมีความสุขมากที่สุด

ซึ่งนางสาวดุลทรเขียวสง่าก็ได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ทรงพระอักษรหลังพระบรมชายาลักษณ์ของในหลวงราชการที่สิบ

นางสาวดุลทรเล่าทั้งน้ำตาแห่งความปลื้มปิติให้ทีมข่าวเราฟังค่ะบอกว่า
วินาทีนั้นนะพระองค์ท่านมองหาว่าสิ่งที่พี่นำมาเนี่ยคืออะไร
ตอนนั้นคิดว่าพระองค์คงทรงพระอักษรอะไรไม่มากหรอก
พระองค์ก็ทรงพระดำเนินกลับมาตรัสบอกว่า
ให้พี่มุ่งมั่นให้ทำความดีแล้วก็ไม่คิดร้ายต่อใคร
ไม่ใส่ร้ายไม่ทำร้ายใครให้รักประเทศ
ซึ่งนางสาวดรทรก็บอกว่าเธอเนี่ยรักประเทศอยู่แล้วนะคะ

ความว่า ชาติไทยคนไทยแสนวิเศษ มีวัฒนธรรม มีน้ำใจ มีความเป็นไทย คือความรัก ความอบอุ่น มาจากความตั้งใจทำดี มีความรักและเมตตา สามัคคี ทำในสิ่งที่ถูก มีธรรมะ ทำถูก ทำดีไม่คิดร้ายหรือใจร้าย มีความนับถือในความจริงและความดี นี่ค่ะ เป็นลายพระหัตถ์นะคะ
นอกจากนี้ก็มีผู้ชายคนนึงค่ะใส่ชุดนักรบนะมาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่สิบ
โดยบอกว่าเสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสไปเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทรับเสด็จใกล้ๆ
แต่ก็ปักหลักรอชื่นชมพระบารมีอยู่แถวหลัง ก็รู้สึกภูมิใจมากนะคะ ที่ใส่ชุดนี้มาเพราะว่าอยากจะแสดงให้คนอื่นรู้ว่า พระมหากษัตริย์ไทยทรงปกป้องแผ่นดินและดูแลราษฎรมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ